ส่วนบ้านเราภัยธรรมชาติที่เผชิญอยู่ตอนนี้ก็คือน้ำท่วมนั่นเอง
ก็ต้องบอกว่ายังเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ
ลำน้ำชีตอนนี้เพิ่มสูงขึ้นแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ
อย่างที่เห็นนะคะตอนนี้ถนนมิตรภาพเริ่มปริ่มปริ่มแล้วนะคะ
ก็ต้องมีการอบพยพประชาชนแล้วก็หลีกเลี่ยงเส้นทาง
ถ้าเกิดว่าใครจะผ่านตรงจุดนี้นะคะ
ลำน้ำชีเพิ่มสูงขึ้นเพราะว่าเมื่อวานนี้มีฝน
ก็เลยเอ่อล้นท่วมบ้านเรือนที่อยู่ต่ำกว่าถนน
ตอนนี้ก็ต้องขนย้ายไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะคะ
ถนนมิตรภาพตรงสะพานข้ามแม่น้ำชี
ซึ่งห่างจากตัวเมืองเจ็ดกิโลน้ำไหลเชี่ยวและปริ่มขอบถนนนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องติดป้ายห้ามรถเล็กจากนครราชศรีมา
ผ่านไปขึ้นสะพานยกระดับลงฝั่งบ้านโนนตุ่นตำบลเมืองเก่า

เลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นแทน
เพราะว่าระดับน้ำสูง สี่สิบถึงหกสิบ เซนแล้วในตอนนี้ค่ะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกยังต้องเฝ้าระวังนะคะ
อำเภอก็คือแวงน้อยแวงใหญ่โคกโพชัยมันจาคีรีชนบทบ้านไผ่

ซึ่งเป็นเขตเศรษฐกิจตรงนี้น้ำชีไหลผ่าน
ก่อนที่จะเข้าสู่มหาสารคามร้อยเอ็ดนะคะ
แม่น้ำโขงแล้วก็แม่น้ำมูลต่อไป
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ต้องจับตาพายุไลออนร็อกลูกใหม่

ถ้าเกิดฉุกเฉินขึ้นมาก็ต้องอบพยพประชาชนไปอยู่ในจุดเสี่ยงทันทีนะคะ
ส่วนบ้านท่าพระเนาค่ะตอนนี้ระดับน้ำชีสูงขึ้นกว่าเดิมสามสิบเซนติเมตรค่ะ
เรือท้องแบนนะคะก็ต้องมาช่วยอบพยพชาวบ้าน
ขนย้ายสิ่งของตลอดทั้งวันมีรถบรรทุกนะ มาช่วยประชาชนขนย้ายไปกลับ
ยังหมู่บ้านจัดสรรนะคะเพื่อที่จะไปเก็บทรัพย์สินที่มีค่านะคะ
นายเอกราชที่อยู่บ้านตุ่นนะคะเป็นชาวบ้านบ้านตุ่น
บ้านเขาถูกน้ำท่วมบอกว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว
ลูกก็ทำงานอยู่ต่างจังหวัดเขาติดอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวติด
วันแล้วค่ะวิงวอนให้กู้ภัยช่วยมาขนย้ายสิ่งของหนีน้ำท่วมด้วยค่ะ ต้องการมอเตอร์ไซค์ออกอย่างเดียว ตอนนี้ เอาออกไม่ได้ ไม่ได้
เพราะอะไรครับ เพราะน้ำตรงหน้าบ้านมันลึก
รอใครมาช่วยอยู่ตอนนี้ รอกู้ภัยครับ
ส่วนความเดือดร้อนของประสูจน์สัตว์คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อวานนี้มีฟาร์มนกกระทาใช่ไหมคะ
วันนี้ฟาร์มหมูคุณผู้ชมค่ะ
นายอำเภอเมืองขอนแก่นกับปภจังหวัดขอนแก่น
ต้องมาช่วยย้ายหมูหนีน้ำท่วมค่ะ ครับ
พันกว่าตัวคุณนัทพงศ์เนี่ยค่ะฟาร์มหมูอยู่ที่ตำบลดอนช้างนะคะ
ถูกน้ำจากแก่งน้ำต้อนทะลักท่วมสูงห้าสิบเซน
คือถ้าเป็นหมูเนี่ยเกือบจะถึงจมูกอะนะคะ
ถ้าปล่อยทิ้งไว้หมูจมน้ำแน่ๆนะคะ นี่หมูธรรมดามันมันไม่ได้ยอมให้จับง่ายๆ
แบบนี้นะฮะ มีหมูหนีน้ำท่วมไงมันอยู่ไม่ได้นะคะ
เนี่ยค่ะเจ้าของฟาร์มเขาบอกไม่คิดว่าจะท่วมสูงแบบนี้
คือวันแรกเขาก็ยังย้ายกันเองแต่ว่ามันไม่ทัน
มันไม่ทันอาหารหมูนี่ก็โดนจมไปหมดแล้วเนี่ยค่ะโอ้โหกระจัดกระจาย
เนี่ยค่ะนี่คือระดับน้ำเห็นไหมคะคุณผู้ชมมันจะ
มันถึงจมูกหมูแล้วค่ะต้องต้องย้ายที่อยู่เลยนะคะ
ปภจังหวัดก็ช่วยย้ายหมูไปไว้ในที่ปลอดภัย
แต่บางตัวก็สภาพมันก็ไม่ไหวจริงเพราะมันแช่น้ำอยู่นาน
แล้วก็มีแผลจากการขนย้ายแล้วเวลาย้ายก็อัดกันมา
บนรถบรรทุกด้วยบางตัวก็ตายเพราะว่ามันไม่ไหวจริงนะคะ
มูลค่าความเสียหายเขาบอกว่าประมาณสองแสนบาท
แต่ถ้าแต่ยังดีนะยังดีไม่อย่างนั้นจะสูญเสียมากกว่านี้
ประมาณหกล้านนะคะนี่ดูสภาพตอนขนย้าย
เนี่ยค่ะก็ต้องออกมาก่อนนะคะเรียก ว่าทุลักทุเลจริงๆค่ะ ฮะ